ตรงนี้ ดันออกเลย ระวังเด้อตัวนี้เด้อเบิ่งเด้ออย่าให้มันหล่น

นั่นบอกว่า

สวัสดีครับคุณผู้ชาย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชาย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย
เพิ่นได้เข้าว่าอ่า
วจเชิญได้เลย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย

ที่ศาลาพี่น้องนะ ที่บ้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
ไปถังแล้ว ไปถังว่างๆ
สวัสดีครับคุณผู้ชาย
บอกว่าศูนย์เด็กเล็กหยุดเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับคุณผู้ชาย

กระจกแต

สวัสดีครับคุณผู้ชาย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย

สวัสดีครับคุณผู้ชาย